เป็นคลิปที่คนในโลกโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเหมือนกัน
โพสต์เอาไว้แล้วมีข้อความระบุว่า
เมาชนเสาไฟฟ้าจนล้มจะหงายการ์ดอะไรดี
ทีนไม่ได้หมายถึงวัยรุ่นนะ รู้
ค่ะ ความเดือดร้อนมึงอย่าอย่าเงียบปาก ผมเองจ่ายตังค์ ผมจ่ายตังค์ มีตังค์จ่ายตังค์ได้ พี่ผม เออก็พี่มึงอะ ผมก็ต้องถ่ายไว้
ต้องมาดูเหตุการณ์แล้วก็ที่สำคัญนะบ้านเรือนชาวบ้าน

เขาก็เลยมาดูจุดเกิดเหตุปรากฏว่าผู้ชายเสื้อสีฟ้า
ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้นะว่าเขาเป็นคนขับ
หรือเป็นแค่คนที่นั่งมากับรถกระบะสีดำคันนั้น

กระบะสีดำไปชนเสาไฟฟ้าแล้วไปข้างทางแบบนั้น

ปรากฏว่าผู้ชายเสื้อฟ้าที่มากับรถกระบะ
โอ้โหเขาโวยวายใส่ชาวบ้านใหญ่เลยนะ

อารวาสเกรี้ยวกราดพูดจาใส่ชาวบ้านเลย
บอกว่าทำไมกูมีเงินเดี๋ยวก็จัดการเองแหละ

แล้วก็เรื่องราวที่มันถูกแชร์ออกไป
โอ้โหเข้ามาแสดงความคิดเห็นด่าผู้ชายคนนี้เยอะ

ก็ยังไม่รับผิดมาโวยวายใส่ชาวบ้านอีกนะครับ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์คลิปนี้
กับผู้ก่อเหตุและผู้ที่ใส่เสื้อสีฟ้าเยอะมาก
ชื่อว่าอภิญญามุละศรีวะ
ได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้แบบนี้คุณ
กราวสีดำตัวข้อความสีขาวบอกว่า
ผมเป็นชายหนุ่มที่อยู่ในคลิปนั่นแหละผมเองครับ
คนในคลิปผมต้องขอโทษสังคมด้วยครับ
ผมแค่รู้เท่าไม่ถึงการ
ซึ่งจริงก็คนก็พยายามที่จะไปพิสูจน์นะว่า
นายอภิญญามุละศรีวะเนี่ยนะฮะ
ก็คือชายใส่เสื้อฟ้าหรือเปล่านะครับมีคนเข้าไปแสงความคิดเห็น

คุณห้าวคุณรู้ไหมว่าคุณจะต้องชดใช้เท่าไหร่อย่างไร
แล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
เกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายในการทำทรัพย์สินทางราชการเสียหาย
โดยเฉพาะเสาไฟฟ้า

เขาบอกเสาไฟฟ้าแต่ละต้น
พอล้มไปแล้วจะต้องมีการนำมาเปลี่ยนทดแทน

ถ้ามันหักเสียหายก็จะต้องมีค่านำเสามา
ค่าเสาค่าพนักงานค่าเจ้าหน้าที่
ค่ารื้อถอนค่าขนส่งตามระยะทางนั่นนู่นเนี่ย
ประมาณ หนึ่งแสนถึงสี่แสนบาทต่อต้น
ต้นคุณก็รวมไปสิคิดในราคาสูงสุดก็ล้านกว่าบาท
และที่ชายเสื้อฟ้าบอกผมมีปัญญาจ่ายผมจ่ายได้
จ่ายเองจะจ่ายไหวไหม
สำหรับกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ
มีการขับรถชนเสาไฟฟ้าจนหักโค้นลงมาทั้งต้น
อันนี้เป็นข้อของข้อระเบียบของทางการไฟฟ้า
เขาบอกผู้ขับขี่ต้องชดใช้ค่าเสียหาย
ให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือการไฟฟ้านครหลวง
เพราะเสาไฟฟ้าเป็นทรัพย์สินของหน่วยงาน

ขับขี่ต้องชำระค่าเสาไฟฟ้า
ก็จะคิดราคาตามขนาดประเภทพื้นที่การติดตั้งค่า
ถอนค่าขนส่งตามระยะทางค่าแรง
ที่จะมาทำการติดตั้งเสาไฟฟ้าใหม่
ส่วนจำนวนเงินที่ต้องจ่ายแล้วแต่กรณี
ซึ่งมีตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนสามต้นก็รวมเท่าไหร่แล้ว
ยิ่งถ้ารถของคุณมีประกันแต่คุณขับแล้วเมา
จนเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ประกันเขาไม่ชดใช้ให้

ว่าผู้ชายเสื้อฟ้าที่อยู่ในคลิปเป็นคนขับหรือเปล่า
หรือว่าที่เขาอ้างว่าพี่ชายเขาเป็นคนขับ
เพราะพี่ชายเขาไม่เมาไงยังมีสติอยู่เป็นคนขับ
และตัวเขาแค่นั่งมามันใช่หรือเปล่า
คือตอนนี้คนก็คือคาดว่าไอ้ที่โพสต์อะ
เราก็ยังไม่รู้แหละว่าเป็นตัวเขาจริงหรือเปล่า
ถึงแม้เขาจะออกมาบอกว่าเป็นตัวผมเองที่อยู่ในคลิปนั้น

ยิ้มง่ายไหว้สวยรวยกระเช้าเคล้าน้ำตา

เหตุผลต้องรู้เท่าไม่ถึงการก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะ
ว่าคุณโตแล้วคุณจะไม่รู้เท่าไม่ถึงการได้ยังไงนะ